ไปดูกันเลยดีกว่านะคะเมื่อวานนี้กลับมาแล้วนะคะ
สำหรับคุณชมพู่อรยาคือกลับมาสักพักแล้วล่ะค่ะ
แต่เพิ่งออกได้อีเวนต์เพิ่งได้ออกอีเวนต์เนี่ยแหละค่ะ

เพราะว่ามีกระแสวิภาควิจารณ์มากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดของคุณชมพู่เองนะคะ

ซึ่งอยากจะบอกว่าสังคมไทยตอนนี้โอ้โหโซเชียลหนักมาก

แก๊งคุณวุ้นเส้นนะคะแล้วก็น้องโยเกิร์ตค่ะว่า
ไม่เท่านู่นนั่นนี่มากมายค่ะ
รวมไปถึงนะคะเราก็จะไปถามถ่ายเกี่ยวกับเรื่องลูกด้วย
เพราะว่าห่างลูกไปแปดเก้าวันเนี่ยค่ะคุณแม่จะคิดถึงขนาดไหน
แล้วน้องจะอดนมหรือเปล่าหรือยังไง

เราอยู่ในสังคมที่เรามีสิทธิ์ที่จะออกเสียงอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าชมว่าเราแสดงความคิดเห็นโดยที่เราไม่ต้องดึงกันลงมาก็ได้

ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอเลยเพราะว่าเดินคนคนละเวลาใช่ไหม

แสดงความคิดเห็นกันในขอบข่ายที่มันเหมาะสมพอเหมาะพอควรดีกว่า
คือรู้แหละว่าเราเป็นคนของประชาชน
เราเราก็ต้อง โดนวิพากษ์วิจารณ์
ก็พอใจนะไม่รู้คนอื่นพอใจหรือเปล่า
แต่ว่าชมก็ชมก็พอใจของชมแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ไปอะไรอย่างนี้
ก็แฮปปี้กันก็ดีใจแต่ก็ไม่ได้อยากจะแบบว่า เออดีใจ

กลับมาเด็กเป็นไงคะร้องเห็นแม่
ก็ไม่ได้ถึงกับร้องนะแต่เขาก็แบบยิ้มดีใจอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่าจากนี้ถ้าเป็นไปได้อะไรที่ไม่หนักหนาก็จะตุเลงกันไปด้วยกันนี่แหละ
นำเข้ามาเท่าไหร่คะพี่ชมจะมา import เข้ามาให้ลูก
ว่าชมปั๊มวันละสี่รอบแล้วชมไปชมหายไปแปดวัน ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับแจ๊กกะลีนนะคะที่อาจจะไม่มีน้ำนมนะคะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะปั๊มนมของคุณแม่ไว้ให้ลูกไว้ได้เลย

สักครู่เราถามพี่ทีมงานแล้วแช่ฟรีดเอาไว้ก็สามารถเก็บทานได้หลายเดือนหลาย

จะให้น้องทานก็เอาออกมานะคะแต่ห้ามเวฟนะคุณผู้ชมนี่
ต้องรอให้เย็นก่อนประมาณสี่ห้าโมงค่อยกิน

อะไรนะ ไม่รู้จริงๆ ก็คือไม่ได้ใช่ไหม
ก็รอก่อนรอก่อนถ้ารอเย็นบูดพอดี
อย่าปล่อยมุกเรื่องนี้สิฉันไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการมีบุตรนะคะคุณผู้ชม